คุณผู้ชมคะข่าวแรกพาไปดูความน่ารักของสองซุปตาสุดฮอตค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะอยู่คนละช่องนะคะ
แต่ว่ารักกันซะละเกินแล้วก็ที่สำคัญทั้งคู่เป็น เอฟ ซี ของกันและกันนะคะ

นี่คุณผู้ชมเห็นภาพประทับใจนี้ไหมคะ
เมื่อเช้าค่ะน้องยายากับแม่ปลาเนี่ย
เอาของขวัญปีใหม่ไปไหว้พี่อ้ำถึงบ้านเลย
เขาเรียกว่าเคาะประตูบ้านเนี่ยเข้าไปหาถึงบ้านนะคะ

โพสต์ภาพนี้นะคะแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ปาและน้องยายาสำหรับของขวัญด้วยนะคะ
ตื่นเต้นที่น้องมาบ้านเลยลืมเอาแซนวิชที่เตรียมเอามาต้อนรับด้วย
แม่อ้ำน่าเอ็นดูเนาะ

แม่ป่าก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยนะคุณผู้ชมบอกว่า
น้องก็ตื่นเต้นมากเลยดีใจสุดนะคะ
ส่วนแม่เองเนี่ยมองหน้าพี่อ้ำเพลินเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย

พี่อ้ำรักน้องแค่ไหนนะคะดูได้จากการโพสต์ภาพแบบ
อ้ำลงรูปเยอะมากจริงนะคะ

ขณะที่น้องยายาเล่นกับน้องหมาด้วยนี่

จริงคือน้องยายาเนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขอยู่แล้ว

โอ้โหแบบเล่นกันใหญ่เลยอุ้มเลยคุณผู้ชม

นี่ก็เป็นแฟนคลับน้องยายาอีกคนนะคะ

บอกว่าได้รูปนี้ดีต่อใจจริง

น่ารักทั้งคู่นะคะแล้วก็นั่งยิ้มคนเดียวค่ะ

นั่งฟังเสียงน้องนี่เพลินเลยจนลืมหยิบของให้น้องไปเลยนะคะ
ซึ่งไม่ใช่ไปหาแค่พี่อ้ำนะคะน้องยายากับเพื่อน
เพื่อนซีคิมเบอร์รี่ก็ยังไปสวัสดีปีใหม่พี่เอสุภาชัยด้วย
โอ้อันนี้พี่เอแต่งภาพไหมคะ?
มงก็มาภาพก็แต่งอย่างที่บอกไม่ต้องเซฟแล้วนะคะ

ติดนิดนึงคุณผู้ชมแต่ว่าก็น่ารักนี่แหละค่ะ
เออนะคะซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าภาพนี้นะคะ

แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะติดแฮชแท็ก save คิมเบอร์รี่ค่ะ

นะคะก็ได้โพสต์คลิปนี้ภาพนี้เลยนะคะ
ก็เป็นภาพที่เบ่งของแม่อ้ำนะคะ
ทิตอยู่ที่แก้มน้องยายาน่ารักน่าดูจริงนะคะ
นี่นะคะแล้วก็เขียนด้วยนะคะบอกว่ารักพี่อ้ำที่สุดเลย
ดูสิคือต่างคนเขาก็ต่างเป็นแฟนคลับซึ่งกันและกัน
คือตัวพี่อ้ำเองก็ชื่นชอบในผลงานยายา
น้องยายาเองก็ชื่นชอบพี่อ้ำมาก
เราก็ได้เห็นโมเมนต์แบบนี้เราก็อมยิ้มเนาะ
ต่างช่องไม่เป็นไรคุณผู้ชมสมัยนี้รักกันได้
ถูกต้องค่ะนี่แหละเป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดูแต่